หนุ่มคนนี้ก็เปิดปากออกมาเคลียร์เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
สำหรับนักร้องลูกทุ่งเพลงยอดฮิตของเขานะคะคุณก้อง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะแฟนสะแฟนเก่าดีกว่าก็คือคุณเอ๋พัชรพรเป็นนักร้องสาวเสียงอีสานเขา ออกมาแฉเรื่องราว รักสามเศร้าก็คือว่าอา แฉว่ายังไง
แฉว่าหนุ่มกล้องห้วยไร่เนี่ยนะ
มีชื่อเสียงปุ๊บก็ทิ้งเธอไปจ้า
แถมช่วงที่คบกันเนี่ยนะคะก็แอบไปคุยคบซ้อนกับนักร้องหมอลำสาวเบลคณิตถาอีกด้วย
อะงานนี้หนุ่มกล้องก็ขอเปิดปากแบบแมนเลยนะว่า
ที่ผ่านมาไม่พูดเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาให้เกียรติฝ่ายหญิงทั้งคู่
ทั้งคู่นะแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเลิกรากับแฟนสาวคนแรกเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะมาขายขนมจีบหมอลำสาวน้องเบลนะคะ

มีแพลนจะแต่งเพลงให้แฟนเก่าร้องอีกด้วยค่ะคุณค่ะ

มันก็เป็นแบบเหมือนหลายคนหลายคำพูดนะครับแต่ว่าจริงเราก็ดำเนินชีวิตของเราตามปกติ
ผมว่าไม่ดีกว่าครับเพราะว่าพูดไปมันไม่เป็นผลดีระหว่างทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ
จริงก็มันเหมือนความรักของคนทั่วไปที่มันมีรักแล้วก็มีจบปกติธรรมดาครับ
จริงมันมีผลกระทบอะไรตัวผมตัวผมไหมไม่มีเลยแต่ตัวของน้องเขาเนี่ยที่เขาต้องดำเนินชีวิตเขาต่อเนี่ย
คือเขาลำบากนะครับลำบากลำบากใจบางครั้งความรักรักเลิกมันมีเสียใจอยู่แล้ว
ทุกคนต้องมีความเสียใจอยู่แล้วแต่พอถ้าเกิดว่าปล่อยเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่าย
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนไปลื้อถามตรงนั้นมันก็เหมือนแทงใจดำเขาอยู่ตลอดที่มาผมไม่พูดที่ผมอึกอัก
ที่แบบว่าเวลาถามเรื่องความรักทำไมกล้องไว้ไล่ทำไมไม่ตอบแบบเต็มไปเลย
ผมให้เกียรตินะครับผมให้เกียรติรักเก่ารักใหม่
รักสามเศร้าที่มีปัญหากันมาหลายคนถาม
ทำไมไม่ตอบทำไมอึกนั่นน่ะสิ
ก็เป็นเพราะว่าผมให้เกียรติผู้หญิงทั้งสองฝ่าย

หลังจากที่ไปจีบน้องเบลเนี่ยนะ

ไม่ได้ครบซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศใดทั้งสิ้น

มันจะเป็นเรื่องของมือที่สามรักสามเศร้าหรือเปล่า

ซึ่งก็มีความมุ้งมิ้งเขามีการโต้ตอบกันผ่านทางหน้าว
เพราะว่าเวลามันค่อนข้างที่จะไล่เรียกกันนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มกล้องห้วยไร่เองเขาก็ออกมาแล้ว

แล้วก็ยืนยันสถานะกับน้องเบลจริงยังไม่ใช่แฟน
แต่เรียกว่าเป็นพี่น้องที่สนิทมากที่สุด
ก็อย่างที่บอกแหละก็ขายขนมเครือมา
สถานะมันก็วนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละ
คือดิฉันสังเกตมาหลายคู่นะ
ซุปตาแถวหน้าในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยใช้สถานะคำว่าแฟน

ไม่แต่ว่าตอนนี้หลายคนเขาใช้สถานะแบบนี้
แล้วประชาชนอย่างเราเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ย
จริงแล้วเนี่ยความชัดเจนมันคืออะไร
คู่ของหมากคิมอย่างนี้หลายคนก็ลุ้นให้เป็นคู่จริง
แต่ว่าล่าสุดเขาออกมาบอกเลยนะว่าเป็นแฟนกันเขาใช้คำว่าแฟนแล้ว
บอกว่าจะว่าอะไรก็ว่าไปจะคิดอะไรก็คิดไป
ก็ไม่ได้ว่าก็แปลว่ายอมรับไกลนั่นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมแบบนี้เราติ๊กต่างได้ไหมว่าเป็นแฟน

ก็ศึกษาดูใจกันละกันเรียกแบบนี้ละกัน
จะได้ไม่ต้องมีใครมาแบบว่าตอบว่ามันยังไงกันแน่